แล้วไปส่องหาอะไรดีๆเด็ดๆพวกเราทำเองเลยครับ

และได้เวลาที่ทุกคนลอยคอ

งั้นผมจะทำการเสี่ยงมาหนึ่งทูบเท่านั้นที่เราจะจุดกันในวันนี้
ได้มาแล้วทูบนี้เดี๋ยววัน นี้เราจะ จุดทูบนี้จากไหน อันนี้นะจ๊ะ

ได้มาจากนครศรีธรรมราชที่ผมไปวัดเจดีไปกราบไหว้ไอ้ไข่มา
สีต้องมาแล้วนะ

นี้ได้นะโอ้โหคุณ

เนี่ยเอามาให้ดูกันว่าเมื่อวานเราสัญญิงสัญญาไว้ไง
ว่าทูบไอ้ไข่จากนครศรีวัดเจดีที่เราได้มาเนี่ย

ปักเอาไว้ตรงต้นไม้ใหญ่ที่เขาว่ากันว่าอายุเนี่ยเก่าแก่โบราณที่ไทยรัฐของเรา

เป็นต้นหูกวาง

อะไรอะไรของน้องใบตองครับเนี่ย
ผมจะไปนั่งนับได้ยังไงว่ามีกี่ใบ
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากรู้เขาไม่ได้อยากรู้จำนวนใบหรอกครับ
อยากรู้ว่าคุณร้อนมือไหมตอนจุด
ร้อนมาก

แต่อย่างนี้ละกันการที่จะรอให้ทูบมันมอดจนหมด

ดิฉันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าลุ้นตัวเกร็งหรือว่ามีอะไรเข้าตอนนั้นสั่นมากเลย

ที่บอกจุดตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ยังไม่มอดเลยนะ อันนี้ด้าน
ไฟดับเหรอยังไง เอออยากเขาเลือกด้านอยากเห็นใช่ไหม
อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงไปดูต่อใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอด
ข่าวไหม อ้าวไม่ต้องรอไม่ต้องรอดีดีดีดีอ้าว
ดูไปเลยที่ ถ่ายมาเนี่ยเป็นฝีมือการถ่ายของผม โอ้
ซึ่งไม่ชัดเอา ซะเลย คุณ รู้ไหม คุณ โฟกัสที่ดินข้างหน้า ไม่ ไม่ไม่ไม่อัน นี้ จริงดิฉัน เถียง
คุณดูเม็ดดินข้างหน้านี่คือชัดแจ๋วเลยอะ คุณรู้ปะเวลาถ่ายรูปอะ คือจริงๆแล้วคุณผู้ชม
มันกดทัชสกรีนอะให้มันโฟกัสที่จุดได้คุณรู้ยัง คือผมผมยอมรับผิด เออ
แล้วผมเป็นคนเดียวที่ถ่ายได้ด้วยนะ เพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจาก
ผม เป็นคนเดียวที่รออยู่พอ ผมถ่ายเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ค่ะ เออ
คือ ธูป แตก กระจายสลาย้ร่าง ลมพัด ธูปหักหายหมดเลย ก็เลย เหลือแค่รูปที่ผมถ่ายซึ่งเอาแลว
แล้วก็ถ่ายไม่ชัดด้วย ทีมงานต้องต้องเพลย์คลิปวิดีโอแล้วแคปชั่นใหม่ยังชัดกว่าที่คุณชนะตั้ง ถูก
ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเวลาผู้สื่อข่าวเขาถ่ายมาแล้วภาพมันไม่ชัดอีกต่อไปคุณเข้าใจยัง อะเผื่อว่าดูไม่ทัน
แล้วบอกไว้ก่อนดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย
เรื่อง โชคลาภไม่มีใครกล้าฟันธงได้หรอกครับ ค่ะ

ใช่แต่เราก็จริงจังเนอะเล่นอย่างนี้เนอะ

ที่อื่นยังไงไม่รู้ แต่ที่เนี่ย จริงจังแต่ที่นี่จริงจัง